ดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแปลกประหลาดเหมือนกัน
เพราะเราไม่เคยได้ยินว่าแมลงสาปมันกัดใคร
แต่นี่เป็นประเด็นที่กู้ภัยเนี่ย
เขาไปช่วยเหลือผู้หญิงคนนึงค่ะเป็นชาวเมียนมา

เกิดอาการหน้ามืดวิงเวียนศีรษะนะคะอย่างรุนแรงเลย
แล้วตอนที่เขาไปเนี่ยนะคะก็คนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยก็เอาแมลงสาบเนี่ยใส่ถุงไปด้วย
เพราะเขาบอกในที่เกิดเหตุเขาเจอแมลงสาปตัวนี้ค่ะ
แล้วบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่เจอเลยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อสามกันยายนที่ผ่านมา
กู้ชีพจังหวัดกาญจนบุรีช่วยหญิงสาวชาวเมียนมาอายุ สี่สิบ ปี

อาการหน้ามืดรุนแรงแน่นหน้าอกเจ็บแสบที่หัวไหล่ด้านซ้ายค่ะ
สามีของคนเจ็บเนี่ยบอกว่าภรรยานอนหลับอยู่แล้วสะดุ้งตื่น

เขาก็เปิดไฟมาปรากฏเจอเนี่ยค่ะแมลงสาปตัวหนึ่ง
แล้วหลังจากนั้นภรรยาเหมือนเป็นลมเหมือนคนเป็นลม
อาการไม่สู้ดีก็เลยขอความช่วยเหลือค่ะ
กู้ภัยวันนี้โชว์แมลงสาปในซองพลาสติก
แล้วก็บอกว่ากู้ภัยเองก็ไม่เคยเจอ
เป็นครั้งแรกที่เขาเจออะไรแบบนี้ค่ะ
ญาติผู้บาดเจ็บนะครับว่าให้ออกมารับคนเจ็บ

งงมากครับตอนแรกบอกว่าเป็นแมลงสาบผมงงมาก
ตอนนั้นท้องจะมีอาการแพ้ครับมีอาการแน่นหน้าอก

เป็นเจ้านี่ครับ เจ้าแมลงสาบ

แล้วทางโรงพยาบาลเขายังไงบ้างว่าไงไหม
ทางโรงพยาบาลก็ยัง งงครับว่าไม่เคยเห็นเหมือนกัน ค่ะ
อาการของผู้หญิงท่านนี้เนี่ยนะคะตอนนี้คุณหมอก็ให้เดินทางกลับบ้านแล้วค่ะ
ได้รับการรักษาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ขณะที่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ฉุกเฉิน

เราก็ไปคุยกับคุณหมอว่ามันเป็นไปได้ไหม
มันเกิดอะไรขึ้นนะทำไมเขาอาการหนักขนาดนี้นะคะ
คือคุณหมออธิบายบอกว่ากรณีนี้
ผู้ป่วยอาจจะเกิดอาการแพ้แมลงอย่างรุนแรง
ซึ่งมันเป็นอาการที่เกิดขึ้นได้นะคะ
ส่วนแมลงสาปกัดเนี่ยมันใช่หรือเปล่า

โอกาสจะเกิดขึ้นน้อยแต่มันไม่ได้หมายความว่า

แมลงเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีภาวะป้องกันตัว
แต่ว่ากับแมลงสาปมันอาจจะมีโอกาสน้อยมาก
แล้วถ้าเขาโดนแมลงสาปกัดแล้วเขาเป็นคนที่แพ้แมลงสาป
ก็มันก็แจ็คพอร์ตพอดี นะคะ ครับ
ก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับเราท่านเลยล่ะค่ะ
แมลงสาปกัดต้องไปหาหมอค่ะ คุณผู้ชมครับ